แต่คนสวยก็ต้องมาพร้อมดวงนะพี่แจ๊ค จริง

อัปเดตนะคะมีหมอลำสาวถูกลอตเตอรี่สิบสองล้าน
คุณผู้ชมนั่นก็คือคุณธนภาทังโสค่ะ
นามสกุลคุ้นใช่ไหมคะเป็นลูกน้องของพี่บัวผันแม่บัวผัน
แม่บอกอุ้ยตายแล้วลูกทำไมถูกตั้งสิบสองล้านอะ
รางวัลที่หนึ่งสองใบถูกปุ๊บปั๊บนะคะ
เห็นบอกว่าเนี่ยเตรียมขึ้นเครื่องบินมารับรางวัลที่หนึ่งที่กรุงเทพ
แม่บัวผันก็แซวนะว่าว้ายตายแล้ว
คือเขาทำงานเป็นแบบสาวโรงงานอยู่ด้วยนะ

ตายแล้วจะไม่มาร้องหมอลำกับแม่หรือเปล่านะคะ
แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะคะดวงคุณผู้ชมมันปังมันเห็งแน่นอนนะคะ
ยินดีด้วยสิบสองล้านรับไปจวดจุกเลยจ้า
นี่แหละรางวัลของคนขยันทำงานไงเป็นสาวหมอลำก็สาวหมอลำเป็นสาวโรงงานก็สาวโรงงานขยันทำงานด้วยแล้วก็เสี่ยงโชคนิด